โอ้ที่ล้นออกมาอะไรอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย

แบบนี้เนี่ยมันเกิดอุบัติเหตุได้นะ
รถมอเตอร์ไซค์ขับผ่านมาเคยเกิดอุบัติเหตุไปแล้วเหมือนกัน
ล่าสุดทางเทศบาลบอกให้เขาเนี่ยเอาของออกแล้วนะ
เอาของขนย้ายออกไปเลยเป็นการเร่งด่วนเลยครับนี่แหละฮะบ้านหลังนี้ครับบ้านในซอยหกทับสามหมู่บ้านบัวทอง
บุรี อย่างที่เห็นเลยฮะอะไรบ้างก็ไม่รู้อะพัดลมก็มี อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรก็เต็มไปหมด
ล้นมาทางเท้าสาธารณะเลย

เคยมีการมีคนแถวนั้นขับรถยนต์

อันนี้อีกหลังหนึ่งในหมู่บ้านเดียวกัน

นี่ทางรองนายกเทศมนตรีเมืองบางรักพัฒนาครับ คุณธนัยนันนะครับ

บอกลุงประทีบ ข้าวของเนี่ยย้ายออกเถอะ ให้เวลาห้าวันนะ
แล้วเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เทศบาลเนี่ยทำหนังสือเตือนอย่างเป็นทางการมาให้
ถ้าลุงประทีพไม่ทำตามเดี๋ยวจะขนเจ้าหน้าที่มา
แล้วก็เอาขยะพวกนี้เอาไปทิ้งแล้วก็จะแจ้งความดำเนินคดีต่อไปครับ
ลุงประทีปว่ายังไงลุงประทีปก็รับปากว่าเดี๋ยวจะเอาข้าวเอาของทั้งหมด
ย้ายออกไปภายในวันศุกร์นี้แล้วก็เล่าว่าข้าวของที่เห็นว่ามันมีเยอะขนาดนี้
เพราะเขาเองเปิดร้านรับซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้ามาสองปีแล้ว อืม
ลูกค้าก็ไม่ใช่ใครที่ไหนหรอกก็คนในหมู่บ้านนี่แหละ
คนในหมู่บ้านบัวทองนี่แหละมาใช้บริการเขา
หลายคนพอมีข้าวของพังเสียหายใช้ไม่ได้ก็มาฝากเขา
เขาก็เอามาทำเป็นอะไหล่ครับก็เลยมีข้าวของสะสมจำนวนมากอย่างที่เห็นเลย อืม
เขาก็ไม่ขอโทษใครนะเพราะข้าวของที่มีเนี่ยมันเยอะจริง
หลังจากนี้จะทยอยขนย้ายออกไปตามที่ตกลงกับเจ้าหน้าที่เทศบาลนะครับ

เนี่ยแล้วประเภทที่ว่าเอาเครื่องใช้ไฟฟ้าไปซ่อม
แล้วบางทีซ่อมไม่ถูกใจหรือซ่อมไม่ได้แล้วก็ไม่ทิ้งไม่เอาคืนเนี่ย